นักข่าวของเราพร้อมอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะรอดูบ้างไฟพญานาคในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ก็รายงานเข้ามาคนเยอะมากนะคุณภาคภูมิ
ก็ไปจับจองพื้นที่นะคะไปร่วมงานออกพรรษา
และงานบุญบ้างไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายนะคะ
เขามีการจัดงานเป็นแสงสีเสียงนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงจุดกำเนิดของบ้างไฟพญานาค
เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
รายงานสดมาจากที่นั่นเลยนะคะเชิญค่ะ
สำหรับในค่ำคืนวันที่สองของการจัดงานเทศกาลบุญออกพรรษาแล้วก็บุญบ้างไฟพญานาค
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของจังหวัดหนองคายนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งคึกคักเป็นอย่างมาก
เพราะว่าในช่วงค่ำที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งในจังหวัดหนองคายเอง
แล้วก็ในพื้นที่ข้างเคียงเดินทางมาชมการแสดงแสงสีเสียงกำกำเนิดบ้างไฟพญานาคครับ
รวมไปถึงในพื้นที่บริเวณงานนั้นก็มีซุ้มอาหารแล้วก็ซุ้มของเล่นต่างๆไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งในจังหวัดหนองคายและจากทั่วภูมิภาคนะครับ
รวมไปถึงพี่น้องจากประเทศลาวต่างทยอยเดินทางเข้าชมงานการแสดงแสงสีเสียงกำเนิดบั้งไฟพญานาค
ที่จัดขึ้นบริเวณลานพญานาคแห่งนี้นะครับ ตรงข้ามวัดลำดวนอำเภอเมืองหนองคาย แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด
โดยภายในงานนะครับบริเวณนี้จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาขายของทั้งพวกของฝากแล้วก็อาหารการกิน
รวมไปถึงร้านปลาโป่งแล้วก็ยิงลูกดอกนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะตามบูธอาหารนะครับที่มีที่มีบรรดาร้านอาหารชื่อดังภายในจังหวัดมาเปิดให้บริการนะครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็เดินทางมาเพื่อที่จะรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในวันพรุ่งนี้ที่อำเภอโพนพิสัยและก็ที่อำเภอรัตนวาปีนะครับโดยเฉพาะคู่เพื่อนซีคู่นี้นะครับถึงแม้จะเป็นคนในพื้นที่เองแต่พวกเธอก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่มีการจัดงานประเพณีออกพรรษาและบุญบั้งไฟพญานาคและ
เธอก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคอย่างเต็มเปี่ยม เพราะเคยไปบนบานศาลกล่าวที่วัดไทยอำเภอโพนพิสัย แล้วก็ประสบความสำเร็จครับ

ว่ามันเป็นมาตั้งแต่ปู่ย่าแล้วค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยเคยประสบความสำเร็จอะไรไหมเกี่ยวกับการขอพญานาคอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างก็ก็มีค่ะ
อย่างอย่างข้อสอบอย่างนี้นะจะสอบก็ไปขอขอ
พรจากท่านพญานาคก็ถือว่า
สำเร็จนะคะ ที่ไหนครับ ที่ไอ้พลวิสัยนะคะ มันจะมีถ้ำถ้ำพลวิสัยที่เขาให้รอดนะคะ ก็จะไปขอพรกัน

ทำไมถึงไปที่นั่น
ก็ทุกปีก็ไปที่นั่นเพราะว่ามันขึ้นเยอะค่ะ

แล้วปีนี้คาดว่ามันจะขึ้นเยอะกว่าปีก่อนไหม

ก็ได้ยินแต่ผู้เท่าผู้แก่ว่ามาว่าเออวัน
วันอะไรสิบห้าค่ำ

เดือนตุลาหรือเปล่า
แต่เห็นเขาว่าแปดสองหนกัน

มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น

นานแล้วพุ่งขึ้นอาจจะทำ

คืนวันเพ็ญของพรุ่งนี้

บอกว่ามันเกิดที่อื่นก็
มีนะไม่ใช่ที่หนองคายพลพิสัยเกิดขึ้น

เขาพูดนะค่ะแต่ว่าสำหรับเรา

เราก็เป็นคนหนองคายอะค่ะ แล้วปีนี้จะไปดูบั้งไฟพญานาคที่ไหนครับ ที่

มันไม่ค่อยขึ้นอะก็เลยคิดว่าปี

และด้านหลังผมนี้นะครับก็คือบรรยากาศ
การแสดงการแสงสีเสียง

นะครับเรียกได้ว่าเป็นบรรดาลูกหลาน

นะครับโดยจะเป็นเรื่องราวก่อนพุทธประวัติ
นะครับซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างพ
นาคกับพญาคันคากแล้วก็
พญาแถนนะครับในเรื่องของความอุดมส
มบูรณ์ในเรื่องขอน้ำในการทำไร่นา
ครับ สำหรับการจัดงาน

บ้างไฟของจังหวัดหนองคายนะครับจะมีกิจ

เมืองซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณลาน
ญานาคที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้
แล้วก็พื้นที่ที่สองจะอยู่ที่บริ
ริเวณหน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัย
ซึ่งก็ถือว่าเป็น อำเภอหลัก

อีกเช่นเคยครับ ณัฐชัย